เรื่องของหน้ากากอนามัยแล้วกันสำหรับที่

เพราะว่ามันคือสิ่งที่สกปรกแล้วก็ปนเปื้อนแล้ว

เจอปัญหาอะไรบ้างนอกเหนือจากเรื่องที่มันไม่พอมันมันแพงเกินไปมันหาไม่ได้
ปัญหาเรื่องของหน้ากากอนามัยคุณผู้ชมส่งบอกกันได้ที่หน้าจอของเรา
ในช่วงนี้ไปเริ่มดูที่เรื่องของโควิดสิบเก้ากันก่อนนะฮะ
เป็นข่าวที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาเพราะว่าในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบสอง ปีไปทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้รายที่ สามสิบเจ็ด
ผู้ป่วยคนนั้นทำงานใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวแล้วเขาป่วย
หญิงคนนี้ไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนนั้นอีกทีหนึ่งก็เลยติดเชื้อมานะครับ
แพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลง
เรื่องของผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าในไทยพบว่าตอนนี้มีผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งราย
เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบสอง ปีตามที่รายงานไปนะครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยว่าตอนนี้ยืนยันแล้วว่ากลับบ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นหญิงไทยอายุสี่สิบสามปีจากโรงพยาบาลราชวิถีครับ
ก็ทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาลมีอยู่ สิบเอ็ด ราย
กลับบ้านไปแล้ว สามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่ง รายนะฮะแล้วก็รวมสะสมที่ติดเชื้อในไทย สี่สิบสาม รายนะครับ
นอกจากนี้ยังขยายเกณฑ์เฝ้าระวังสอบสวนโรคออกไปในการเฝ้าระวังการป่วยเป็นกลุ่มก้อน
ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเช่นคนในชุมชนคนในครอบครัวเดียวกัน
คนในที่ทำงานเดียวกันหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะ
ยืนยันต้องยืนยันว่าตอนนี้ไม่เคยปกปิดตัวเลขแล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตกับโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ
เอาไปฟังเสียงของท่านโฆษกระทรวงนะครับ
ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าไข้เลือดออกจะเป็นสาเหตุหรือว่าโควิดสิบเก้าเป็นสาเหตุ
เราบอกว่าจะมีการประชุมกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ
ถ้าจะเป็นจากโรคไหนเราก็มีหน้าที่ที่จะตั้งรับแล้วก็จัดการในทุกโรค
เพื่อให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นการด่วนสรุปขึ้นมาเพื่อที่จะได้ปิดข่าวอะไรแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้เป็นข้อสังเกตข้อห่วงใยขึ้นมา
อันนี้หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งที่เขาเป็นห่วงเป็นใย เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญ ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณ
ก็บอกว่าได้ขอให้ในอย่างนั้นไปช่วยเจรจากับผู้ผลิตยาที่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตยารักษา
ก็คือเป็นวัคซีนรักษาโควิดสิบเก้าที่มีสรรพคุณใช้ได้ดีกับผู้ป่วย
ให้กับทางการไทยด้วยให้สามารถซื้อได้ในกรณีพิเศษ
ซึ่งตอนนี้ทางการจีนก็ยังไม่อนุญาตในการส่งยาออกมาขายนอกประเทศ
ส่วนเรื่องของการแจกหน้ากากอนามัยวันนี้วันแรกนะครับแจกหนึ่งแสนชิ้นที่กระทรวงสาธารณสุขโอ้
คนไปรับเยอะสิเพราะว่าหาซื้อมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไปซื้อเองก็แพงก็เลยไปเข้าคิวรอรับแจกกันภายในกรมต่างๆนะฮะที่มีการจัดสรรไปแจกให้กับประชาชน
โดยประชาชนที่ไปรับหน้ากากอนามัยส่วนใหญ่ก็สะท้อนมา
สะท้อนกระทรวงมาบอกว่าแจกเพียงสามชิ้นต่อคนมันไม่พอหรอก
นอกจากนี้ขั้นตอนการรับค่อนข้างจะยุ่งยาก
ด้านอธิบดีกรมการค้าภายในก็ยืนยันเหมือนกันเรื่องของหน้ากากอนามัยว่ามีเพียงพอครับ
พร้อมประชาชนบอกว่าอย่าตื่นตนกกันไป
ตอนนี้โรงงานในไทยมีกำลังการผลิตที่จำกัด
สักประมาณหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นชิ้นต่อวัน
ประกอบกับปัญหาเรื่องของวัตถุดิบเอง

ก็ทำให้ปริมาณมีไม่มากเหมือนแต่ก่อน
แต่ก็ยืนยันว่ายังเพียงพอนะครับ
คุณผู้ชมหน้ากากอนามัยที่เราซื้อขายกันอยู่
ปัญหามีอะไรส่งมาบอกกันหน่อยหน้าจอนะครับ

พื้นที่ก็ยังซื้อได้อยู่ก็แจ้งกันมานะคะ
เผื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสาธารณสุข

จะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้ตรงจุดนะคะ